เสียงบรรยายโดยสิริ สวัสดีทุกท่าน สบายดีไหมคะ วันนี้หลี่ขอร้องเพลงนิดหนึ่ง หากเหนื่อยล้า หลี่จะพาเข้าป่า อิอิ ขออภัยในลีลา
จริงๆแล้ววันนี้หลี่จะพาทุกคนไปดูสถิติของโครงการปลูกป่าของปตท.ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
มีตัวเลขอะไรน่าสนใจ เอาไปลุ้นหวย เอ้ย ลองไปดูว่า โครงการปลูกป่าของปตท.มีตัวเลขอะไรน่าสนใจบ้าง ไปค่ะ
ปตท เข้าร่วมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
โดยมีเป้าหมายในการปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ จนถึงตอนนี้ ปตท.ปลูกป่าไปสำเร็จตามเป้าหมายแล้ว
หลีลองหลับตานึกภาพ ป่ากว่าหนึ่งล้านไร่ทั่วประเทศ ได้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ได้ถึง สามสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ หรือชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ของรถยนต์ส่วนบุคคล หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คันต่อปี หรือปล่อยก๊าซออกซิเจนสู่ชั้นบรรยากาศ
ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง ล้านตันออกซิเจน หรือสร้างลมหายใจให้มนุษย์ ห้าจุดเจ็ด ล้านคนต่อปี
โอ้โห เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ หลีอาจจะดูวิชาการไปนิด
แต่หลีก็อยากเสนอข้อมูลดีๆเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ทุกคนได้รู้ค่ะ นี่นะคะ
หลียังค้นข้อมูลเจอว่า ปตท.มีโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหลายโครงการ
หลี่ขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆตามปีที่เริ่มโครงการเลยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พ.
ท อาสาปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ ซึ่งเป็นภารกิจในการปลูกและดูแลป่าอย่างต่อเนื่องตลอดไป
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ริเริ่มโครงการรางวัลลูกโลกสีเขียว
ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลและกิจกรรมชุมชนที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จัดทำศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี
ศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศเพื่อฟื้นฟูป่าชายเลน เป็นแห่งแรกในประเทศไทย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โครงการรักป่า สร้างคน แปดสิบสี่ ตำบล
วิถีพอเพียง ที่นำเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดตัวศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง
ที่เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่เมือง ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์
แหล่งศึกษาวิจัยการปลูกป่าแบบต่างๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โครงการรักน้ำ รักป่า รักคุ้มบางกะเจ้า ที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจชุมชน
และทรัพยากรมนุษย์ จะว่าไป หลีก็ข้อมูลแน่นเหมือนกันนะเนี่ย
เรื่องสิ่งแวดล้อมที่ปตท.ทำมาตลอด สี่สิบ ปี
ถ้ามีข้อมูลดีๆแบบนี้อีก หลีจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ